มันผิดกฎหมายแล้วก็จะทำตัวแบบนี้พี่พี่แชร์ไปเลยเขาตีแท็กซี่แชร์ไปเลยแก๊ปคาร์พัทยาเยอะแยะเลยพี่บางทีขอกำลังกันมาเจ็ดแปดคน
ผิดผมก็แก้ผิดตามกฎแค่นี้หน่อยแต่ ผิดกฎหมายครับ ดูสภาพดิ ดูใส่เท้าแต่เนี่ยแจ็คพาเอาถ่ายรูปแจ็คพาเลยดิ

สารรูปแบ็คพานะครับดูรองเท้าแตะเรียกแบ็คพา ดูนะครับไอ้คนนี้เลยทะเบียนเนี้ย ดีกูก็ไม่ยอม ไหนๆก็ไหนๆล่ะ เหมือนแท็กซี่มาปิดท้ายใช่ไหม มาปิดท้ายมาอะไรกันอย่างเงี้ยมาคุยกันอยู่ตรงเนี้ย
เพราะว่าแก๊ปท้าแท็กซี่อะไรอย่างนี้แหละได้ยินอย่างนี้ มีการท้าทายกันมาท้าคารมกัน มีการชกต่อยกันไหมครับพี่ เมื่อวานนี้ก็มีต่อยอยู่สองครั้ง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
การแชร์การวิภาควิจารณ์กันเยอะนะคะ แล้วถ้าถามว่าโครงเรื่องของข่าวนี้ใหม่ไหมไม่ใหม่ แต่ว่า
เกิดขึ้นบ่อยจนเอายังไงแล้วก็รอบนี้
เนี่ยก็จะเป็นการวิภาควิจารณ์ในแง่ว่ามันควรจะใช้วิธีนี้หรือ
แต่ว่าสองฝั่งนะคะเราจะ

ได้ทุกฝั่งเลยฝั่งแรกเราคุยก่อน

ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ที่มีการ
ปะทะคารมกันนะคะเราขอใช้นาม
สมมุติกันแล้วกันนะคะเพื่อความสบายใจของแขก

ยังไงตกลงเอาอย่างนี้
พอไปเจอตำรวจแล้วเนี่ยต่างฝ่าย

ก็เราไปจบกันที่โรงพักอะเนาะ ค่ะ ในเรื่องนั้นก็เราก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว อ่า ครับ คำว่าเคลียร์
เรียบร้อยเรื่องข้อหานี่ต่างฝ่ายต่างโดน
ใช่ไหมคะ ต่างฝ่ายต่างโดนข้อหากันไป อ่าพี่อย่างทางฝั่งของพี่แท็กซี่เนี่ยโดนข้อหาอะไรบ้างคะ
ถามว่าเอาฝั่งแท็กซี่ก่อนแท็กซี่เนี่ยโดนกี่ข้อหาคะ
สิ่งที่มันก่อปัญหาให้กับประชาชนให้ให้คน ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคุยอยู่แล้ว

เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าไม่อยากพูดเองถ้าให้พูดตามข่าว
ก็คือว่าโดนข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วก็เรื่องของการทำให้เสียทรัพย์ถูกไหม

ทีนี้ที่บอกว่าเคลียร์กันแล้วคำว่าเคลียร์กันแล้วคือยังไงคะ

ครับก็ปรับความเข้าใจกันแล้วก็รับผิดชอบสิ่งที่เราทำกันไปทั้งคู่แหละ อ่า
พี่ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นที่พัทยาเนี่ยนะคะระหว่างแท็กซี่กับแกร็บเนี่ยเกิดบ่อยไหมคะ
ก็จริงแล้วการทำงานอยู่ในหน้างานเนี่ยตอนนี้แก๊ปบริษัทอ่า
แก๊ปป้ายดำเนี่ยประมาณเกือบสองพันนะตอนนี้ในพัทยา
ครับแล้วไอ้ส่วนหนึ่งก็คืออยู่ตาม
ห้างตามโรงแรมนี่ก็อีกส่วนหนึ่งแล้วเราขับรถเนี่ยบางทีวันหนึ่ง
ไม่ได้ค่ากะเลยเช่าเราเช่ารถเขาอะ ใช่ไหมฮะ
ผมอยากให้รัฐบาลหรือผู้เกี่ยวข้องมาลงมาดูหน่อยว่า
บริษัทแก๊ปคาร์ยุโยงให้คนไทยทะเลาะกันหรือฆ่ากัน ในอนาคตหรือเปล่า
เพราะว่าอาชีพหาเช้ากินค่ำเนี่ยมันต้อง
มันต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวไงอย่างผมก็มีลูกน้อยสองคน
คืออะเข้าใจคือจะบอกว่าแกรปสองพันแท็กซี่พัทยานี่ประมาณเท่าไหร่คะพี่

กว่า อ่า แล้วไม่อ่ามันมันมันถือว่าทำให้ทำทำมาหากินลำบากขึ้นแค่ไหนชัดเจนเลยเหรอ
ชัดเจนชัดเจนเลยครับซอยไปตรงไหนก็ไม่เจอ
เพราะว่าไหนกว่าจะโดนรถคิวป้ายดำจอดตามซอย อ่า
มอเตอร์ไซค์จับขายป้ายดำมั่งรถแท็กซี่กรุงเทพมั่ง
ส่วนส่วนอะไรนะ
ยังไงนะคะค่ะได้ยินไหม ครับได้ยินครับได้ยิน
เชิญค่ะเล่าต่อได้เลยจ้ะ ก็อยากให้แฟน
ผมไม่รู้สิว่าตกลงประเทศไทยมีบริษัทแก๊ปบริหาร
ระบบขนส่งหรือว่าหรือกระทรวงแห่งกระทรวงขนส่งประเทศไทยเป็นผู้ดูแล
อ่าเข้าใจ ก็อยากจะดูมาดูแล อาชีพคนขับ
ไม่ไม่ใช่แค่พัทยาจริงก็อยากให้เน้นเลย
จริงก็อยากให้เป็นทั่วประเทศเลยแกรปคาร์น่ะเอาออกไปจากประเทศไทยซะ อ่าเข้าใจค่ะ
แต่ทีนี้ทีนี้ทำไมทำไมเหตุการณ์รอบนี้มันถึงจะจะต้องกันแบบ

ไม่ใช่คนอื่นอะประชาชนนะผมผมขอขึ้นมีอารมณ์นิดนึง
คือประชาชนจะมองดูแล้วแหมกดไลค์กดแชร์จังเลย
ว่าว่าแท็กซี่ไปทำร้ายเขากักขังตรงเนี่ยจริงๆที่ตรงนั้นมันเป็นที่เปิด
เออถ้าผมไปดักในป่าหรือไม่ใช่ผมนะ
คือทุกคน อ่าสมมุติว่าแกรปคาร์ไปอยู่ที่เปี่ย
เงี้ย โอเค อันนี้โอเคเข้าใจ แต่นี่มันที่เปิดชุมชนเยอะ คนถ่ายคลิป
เตไปหมดเราก็บอกเราก็ท้าบอกให้ประชาชนถ่ายรูปไปแชร์ไปทั่วเลยว่าแก๊ปคาร์เนี่ย
ทำให้คนไทยทะเลาะกันทั้งประเทศเลย อ่า ครับ
แต่ทีนี้เอางี้เอางี้อันนี้คือเป็นสิ่งที่เข้าใจปัญหา
แต่จะถามว่าคือมันไม่มีวิธีอื่นที่จะให้ตำรวจเข้ามาจัดการแล้วเหรอ
ทำไมถึงแบบมันดูดุเดือดไงคะ
ที่เขาถ่ายกันเนี่ยมันคงเพราะว่าความดุเดือดของเหตุการณ์นั่นแหละ
ก็ก็คือแกรปคาร์นะเวลาเขารับลูกค้าเสร็จเขาจะเข้าตามซอกตามซอยใช่ไหม
เอาปะล่ะผมขออยากให้เจ้าหน้าที่มามากับมากับแท็กซี่
เวลาแท็กซี่ไล่กันให้เจ้าหน้าที่นั่งรถไปกับแท็กซี่เลย
รับรองได้ตัวแน่นอนไอ้พวกนี้รับลูกค้าเสร็จปุ๊บเข้าซอย
ข้าวซอยจัดไม่ได้แล้วพอเวลานานนานเข้าตัวเองเริ่มมีอารมณ์เสีย
ทำไมแท็กซี่ขับตามอะไรอย่างเงี้ยอ่าพี่
ก็แค่จะให้บอกว่าให้แค่แท็กซี่ถ่ายรูปถ่ายวีดีโอส่ง
มันมันช้าเกินไปตอนนั้น อ่าทีนี้เอางี้
พี่พี่โจ๊กเอางี้นะคือเราไม่ได้บอกว่าแกรปถูกกฎหมาย
อันนี้เข้าใจตรงกันทั่วประเทศ
แต่ทีนี้มันจะมีอยู่สองข้อเวลาเราเถียงเรื่องนี้กันบ่อย
คือข้อแรกลูกค้าเขาก็รู้แต่เขาก็ใช้

อันนี้เรื่องหนึ่ง อ่าใช่ใช่ใช่ผมผมไม่ได้ว่าผู้บริโภคที่ที่เอ่อไม่ไม่ใช้แท็กซี่เพียงแต่ว่า
ให้ผู้บริโภคเป็นสิทธิ์ของของผู้บริโภค
ที่จะเลือกบริโภคแต่
อย่าไปสนับสนุนให้ให้คนเขาก็ทำผิดอย่างใช้รถผิดประเภท

แต่ข้อที่สองเนี่ยพี่คือเวลามันมีปัญหา
มันไม่ใช่วิธีการจัดการ ที่จะต้องจัดการกันเองไงคะเรียกมา

เนี่ย ครับครับครับขอโทษครับ

คืออย่างนี้ค่ะพี่โจ๊กจะถามว่าคือเรื่องแบบนี้เนี่ย
พัทยาก็ต้องคุ้นแล้วแหละทำไมเราไม่เรียกตำรวจอะคะ
ไม่ไม่เจ้าหน้าที่บางคนก็ให้ความร่วมมือ
ไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่จะไม่ดีเจ้าหน้าที่น่ารักทุกคน
แต่ว่าเวลาเราขอความร่วมมือให้ให้รีบใส่หมวกแล้ววิ่งตามเราได้ไหมหรือไม่
บอกเออไปจับในซอยได้ไหมอะไรอย่างนี้ต่อได้ไหม
เขาขอเป็นกรณีพิเศษจริงแล้วเจ้าหน้าที่น่ารักทุกคน

เดี๋ยวแล้วทำไมเราไม่รอเราไม่รอตำรวจล่ะ
ไม่ทันการแล้วครับไม่ทันการก็มันเยอะจริงจริงจนเราลำบากครับผม
เดี๋ยวอย่าอย่าโกรธกันนะอย่าโกรธกันนะไม่ทันการหรือไม่ทันใจ

ถ้าสมมุติ ใช่ใช่ถ้าพูดถึงเรื่องกฎหมายก็อย่างนี้ก็เสร็จเลยสิ
เข้าทางพวกแก๊ปคาร์หมดอะสิ ใช่ไหมครับ คือเหมือนกับว่า
ตำรวจจะมาก็ไปแล้วเหรอคะ?
พี่พี่โจ๊กแต่เอาใหม่เอาใหม่เรามีกันตั้งหลายคน
แต่เราเราไม่ต้องถึงขนาดว่าตีต่อยกันได้ไหมคะ
สามารถห้ามสมาชิกได้หรือคนขับรถแท็กซี่ได้
พี่เวลาเวลาเราเจอแกรปคาร์เนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้ว
จำหน้ากันได้เจอคนนี้บ่อยเจอคันนี้บ่อยเหรอ
หรือว่าคันไหนก็แล้วแต่อาจจะเกิดปะทะกันได้หมด
ควรครับบางทีคุณเชื่อไหมว่าแก๊ปคาเคยขอพวกมาประมาณยี่สิบคน
มาล้อมแท็กซี่ที่แหลมบริหายเนี่ย อืม นะแต่ไม่เป็นข่าวนะ
ผมอยากให้เป็นข่าวแต่กลับไม่เป็นอ้าวแต่พอเวลาแท็กซี่ทำอะไรเสียหาย
ปุ๊บเอาแล้วดังทั่วประเทศอาจจะขอโทษ ประชาชนด้วยนะ

โอเคนะเอาขอพูดแค่นี้ครับยังไงผมบอกให้นักข่าว
ขอรายงานข่าวความเป็นจริงนิดนึง ขอบคุณ มากนะครับผม อะ นี่ไง
เอ้าทำไมล่ะเดี๋ยวก่อน
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะ
มันจะเป็นลักษณะเดียวกันกับที่เกิดขึ้นหลายจังหวัดนะคะ
แม้กระทั่งในกรุงเทพเราก็อาจจะเห็นอยู่บ้างนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของรถแท็กซี่ล่ะ
รถรับจ้างประเภทอื่นเราก็เคยเห็นปัญหาแบบนี้นะคะ
แต่ว่าประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันในฝั่งของแท็กซี่
ก็คือเรื่องของการใช้การใช้กำลังนะคะ
แต่ว่าไม่ได้โดนทำฝ่ายเดียวนะก็มีการตอบโต้กัน
เอาล่ะถ้าพี่โจ๊กเขาวางไปก่อนเดี๋ยวเราพักก่อน
ว่าเราเนี่ยเคยไปมีเรื่องบาดหมางอะไรกันจริงไหม
รวมกลุ่มกันไปทำร้ายแท็กซี่เหมือนกัน
แต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่า
แล้วรอบนี้ไปเกิดอีท่าไหนปะทะอารมณ์กันขนาดไหน
ทำไมทำร้ายร่างกายกันขนาดนั้นสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่คุยกับคุณโจ๊กซึ่งเป็นนามสมมุตินะคะ
เป็นคนหนึ่งที่อยู่ทาง ฝั่งแท็กซี่แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์
แต่ว่าเอาไม่เป็นไรสบายใจพูดแค่นั้นไม่เป็นไรนะคะ

ก็ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้แต่ว่ารับปากกับเราไว้แล้วนะ

คือผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยานะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชร

ผู้กำกับขามันเกิดบ่อยไหมเนี่ย
ลักษณะแบบนี้ที่พัทยาเนี่ยค่ะ

เรื่องเรื่องแท็กซี่ที่มีปัญหา
มันนานแล้วนะครับเกือบเกือบปีแล้วนะครับ

ที่ไม่มีเนี่ยคืออาจจะมีแต่เราไม่ทราบ
หรือมีไม่มีใครแจ้งความป่ะคะ?

อาจจะต้องปรากฏข้อมูลข่าวสารแน่นอน
เพราะว่าพัทยาจะมีสื่อมวลชนอยู่เต็มพื้นที่นะครับ
ในในรอบที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้รับแจ้งเลยนะครับ

ไม่ปรากฏในสื่อต่างเลยนะครับ
ค่ะภูมิกับค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่ถามจากพี่พี่ที่อยู่ทางฝั่งพี่แท็กซี่เนี่ยนะคะ
บอกว่าแท็กซี่พัทยาประมาณเจ็ดร้อยส่วนแกรปเนี่ยประมาณ
ตัวเลขประมาณนี้ไหมคะที่ตำรวจมีในมือนะคะ
จริงแล้วแท็กซี่พัทยานี่มีมีมากกว่านะครับ
มีตั้งประมาณสักสี่ห้าสี่ร้อยกว่าพันนะครับ

มีประมาณมีมีทั้งหมดประมาณห้าประมาณห้าสากรนะประมาณเจ็ดร้อยกว่านะครับ อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
ห้าสหกรณ์เจ็ดร้อยกว่าคัน

อ่าส่วนส่วนที่เราพอจะบอกตัวเลขอันนี้คือเราฟังจากเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ตัวนี้อันนี้เราไม่มีตัวเลขครับเพราะว่ามันไม่อยู่ในสาระบบที่เราจะควบคุมได้
เป็นการเป็นการคิดคำนวณของอาจจะเป็นฝ่ายแท็กซี่ก็ได้นะครับ
ที่เขาคิดว่ามีเพราะว่า รถพวกนี้เป็นรถส่วนตัวนะครับซึ่ง
ซึ่งเราไม่สามารถที่จะ มา มาตัดสินได้ว่าคันนี้ใช่คันนี้ไม่ใช่อะไรอย่างนี้
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะคือพอไปถึงตำรวจแล้วเนี่ยสรุปแล้วแต่ละฝ่ายมีความผิดยังไงบ้างคะท่าน
ก็เมื่อก่อนเนี่ยก่อนจากนี้เนี่ยประมาณสักเกือบเกือบปีมาแล้วเนี่ยผมได้
ดำเนินคดีในข้อหาสมัครใจทะเลาะวิวาทนะครับแล้วก็ปรับปรับคนละหนึ่งพันบาทนะครับ
แล้วก็ปล่อยตัวไปค่ะปล่อยตัวไปแต่แต่ครั้งนี้เนี่ยเมื่อมามีอีกเนี่ย
เรามีการประชาสัมพันธ์เรามีการประชุมชี้แจงกันมาตลอดแล้วเนี่ย
ผมก็เลยแจ้งข้อหาดำเนินคดี ทำร้ายร่างกายผู้อื่น ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งสองฝ่าย
แล้วก็จะส่งฟ้องศาลพรุ่งนี้นะครับทั้งสองฝ่าย ครับ ฟ้องศาลให้ศาลให้ศาลก็ตัดสินนะครับอ๋อ อ๋อค่ะ
จะได้มีขั้นตอนให้เขาได้ รู้จักเข็ดหลาบว่าการ ทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันเนี่ย
บางครั้งมันก็ไม่ได้ สมัครใจทะเลาะวิวาทแต่ว่า ต่างคนต่างก็คิดว่าตัวเอง ใช้ได้
ทำร้ายร่างกายโดยไม่คิดถึงข้อกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเคสนี้เนี่ยก็จะแจ้งข้อหา
ให้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจแต่ในส่วนของฝ่ายแท็กซี่เนี่ย

แล้วแล้วตอนที่ไปคุยกันที่โรงพักภูมิกับอยู่อยู่ด้วยพอดีไหมคะ

ค่ะเอ๊ะภูมิกับค่ะคือนโยบายมันชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าแกรปเนี่ยต้องไม่มี
อะค่ะจะต้องไม่มีใช่ครับ
เพราะว่าไม่มีกฎหมายรองรับนะครับก็ผิดกฎหมาย
ถ้าเกิดมารับผู้โดยสารนะครับ
รับแจ้งเยอะไหมคะดิฉันอาจจะอาจจะไม่ใช่แค่พี่แท็กซี่นะ
อาจจะเป็นประชาชนทั่วไปที่เห็นว่าเอ๊ะแกรปแบบนี้ผิดกฎหมายนะ

จริงแล้วตัวเขาเองเขาก็รู้นะครับ
แล้วก็การที่มารับแจ้งช่วงหลังก็ไม่ค่อยมีนะครับ
ก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ทางทางแท็กซี่เองก็ไม่เคยมีมาแจ้ง
เรื่องนี้เนี่ยเพิ่งปรากฏขึ้นมาครั้งนี้ครับ
เอ๊ะท่านท่านคะอย่างแกรป
ถ้าสมมุติฟังจากข้อหาที่ภูมิกับบอก
คือทำร้ายร่างกายเนี่ยโดนกล่าวหาทั้งคู่แล้วส่งฟ้องศาลทั้งคู่
ส่วนแท็กซี่ที่โดนเพิ่มเนี่ยคือเรื่องไปทำเขาเสียทรัพย์นะคะ
แต่ทีนี้ประเด็นคือแล้วที่แกรปผิดกฎหมายเนี่ย

เรื่องที่เขาทำไม่ถูกกฎหมายว่ามาขับแบบนี้คะ
กรณีนี้เนี่ยเราได้ทำการตรวจสอบ
ได้มีการสอบปากคำทั้งตัวของคู่กรณีเอง
แล้วก็ทั้งตัวของพยานนะครับ
รถคันนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีผู้โดยสารเลยนะครับ

คนขับที่เป็นคู่กรณีเท่านั้น

ในในตรงนั้นเนี่ยก็คงยังไม่ได้นะครับ
ภูมิกับตอนที่พนักงานสอบสวนสอบทั้งสองฝั่ง
เขาบอกไหมคะว่าพี่แท็กซี่เขารู้ได้ไงว่าคันนี้แกรป
ถ้าสมมุติไม่เจอผู้โดยสารเนี่ยความผิดไม่ครบองค์ประกอบเนี่ย
เขารู้ได้ไงทะเลาะกันถึงทำร้ายร่างกายกันนะคะ
เขาเคยเท่าที่สอบปากคำเนี่ยเขาเคยเขาเคยมีปัญหากันมาก่อน
เขาเคยเห็นกันมาก่อนว่าอาจจะ
ก็แจ้งว่าเคยเห็นว่าคันนี้เนี่ยเคยรับผู้โดยสารนะครับ
เขาว่าอย่างนั้นเขาก็เลยไล่ติดตามมา
แต่ก็มีปัญหากันครับแต่ครั้งนี้เนี่ยไม่มีผู้โดยสารนะครับ
ซึ่งตัวของคู่กรณีเองเนี่ยเขาก็ยอมรับไม่มีผู้โดยสาร

อุ๊ยเดี๋ยวภูมิกับถ้าถ้าถ้าเอาตามนี้นะคะ
เคยมีประวัติไม่ว่าจะจำยี่ห้อสีทะเบียนได้เนี่ย
นี่หวัดเสียวเหมือนกันนะฮะ

ถ้าเกิดว่าทางแท็กซี่เขามีข้อมูลอย่างนี้จริง
เขาสามารถที่จะแจ้งให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยออกไป
เพื่อทำการตรวจจับได้นะครับ

แต่ถ้าเกิดว่าเขาไปทำแบบนั้นซะเอง

ก็แจ้งตำรวจได้ตำรวจรับแจ้งแล้วก็จะไปพิสูจน์ทราบทันที
อยู่แล้วนะครับซึ่งเราได้มีการประชุมนะครับ
สากรทั้งห้าสากรเนี่ยให้รับทราบกันหมดแล้วนะครับ
ที่จริงเนี่ยก็คือสามารถที่จะแจ้งตำรวจได้เลย
เมื่อขับไปรับผู้โดยสารนะครับ
แล้วก็ครบองค์ประกอบความผิดแจ้งตำรวจ
เราก็จะไปสกัดแล้วก็เราก็จับแล้วก็ดำเนินคดีปรับนะครับ
ภูมิกับค่ะเรียนถามในทางปฏิบัตินะ
ว่าเอาจริงเวลามีมาแจ้งว่า
เนี่ยทะเบียนนี้สีนี้ยี่ห้อนี้เนี่ยขับแกรป
แล้วจะไปตามจับได้ไงคะ
มันก็คงจะครบองค์ประกอบยากอะค่ะ

คือคงไม่เสียเจ้าที่ตำรวจเราไปนั่งเฝ้าว่า

มันจะจับยากอะสิคะ
เรามีตำรวจจราจรอยู่เต็มพื้นที่
พัทยานี่จะมียี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ
แล้วก็จะมีสายตรวจนะครับที่อยู่ในพื้นที่ในในเขตเนี่ย
อยู่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกัน
ตอนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยคือถ้าเขาสามารถ

ก็สามารถที่จะไปสกัดจับได้

ถ้าเขาแจ้งเนี่ยเขาต้องแจ้งหมายเลขทะเบียน
มาด้วยนะครับซึ่งซึ่งเป็นการง่ายนะครับ
ต่อการ ตรวจจับเพราะว่าเรามีตำรวจอยู่เต็มพื้นที่อยู่แล้วครับ

เคยมีมาแจ้งไว้บ้างไหมคะว่า
เนี่ยทะเบียนนี้ขับแกรปนะผมเคยเห็น
เคยมีมาแจ้งไว้จริงหรือเปล่าคะ
อ่าถ้าช่วงนี้ไม่มีนะครับ

ตำรวจเราก็ออกไปดำเนินการในทันทีนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าตำรวจไป พบแล้วเนี่ย

เราก็ไม่สามารถที่จะไปจับกลุ่มเขาได้ครับ
อืมส่วนส่วนแบบลักษณะที่รับแจ้งแบบเหมือนกับเป็นเหตุด่วนเหตุร้าย

ตำรวจมาก็ยิ่งไม่เคยเจอใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ไม่แจ้งเป็นเหตุแจ้งเป็นเหตุด่วนได้เลยครับ

แล้วเคยเจอเป็นเหตุด่วนบ่อยไหมคะภูมิกับ
แจ้งเหตุด่วนว่าตอนนี้มีรถแท็กซี่
มีรถแก๊ปมารับมารับผู้โดยสารตรงนี้
เป็นรถหมายเลขทะเบียนเที่ยวนี้เป็นรถยี่ห้อนี้ตรงนี้

ตำรวจเราก็สามารถที่จะสกัดจับได้ได้อยู่แล้วครับ

ไอ้ความเข้าองค์ประกอบความผิดเนี่ย

มันจะครบชัดเจนก็ต่อเมื่อพิสูจน์ได้ว่า

เพราะว่าเรามีเรามีพานสอบสวนอยู่ด้วยนะครับ

ในระบบได้ทันทีเลยว่าเป็นญาติ
อย่างไรเราสามารถที่จะดูทะเบียน

ทะเบียนราชนะครับเราก็สามารถจะดูได้ทันที

อันนี้พิสูจน์ยากไหมคะ

เราจะมีหมายเลขเราจะขอ ดูโทรศัพท์

ขอดูโทรศัพท์เราดูหมายเลขโทรศัพท์
คำว่าเพื่อนเนี่ยมันก็ต้องมีการบันทึกไว้นะครับ
ว่าเพื่อนคนนี้หมายเลขโทรศัพท์มีการโทรติดต่อ
ภูมิกับค่ะอย่าบอกหมดค่ะอย่าบอกหมดค่ะ

ครับก็บ้านอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ
สูจน์ได้ง่ายนิดเดียวครับคุณจอมขวัญครับ

คือก็เข้าใจทั้งสองฝั่งคือแท็กซี่ไม่ชอบแน่

คนไม่เข้าระบบมันผิดนี่เขาก็รู้สึกว่าโดนแย่ง
เอาล่ะแต่ในอีกทางหนึ่งเหตุการณ์นี้
คือมันไปถึงจุดที่ปะทะกันแบบนี้เนี่ยมันก็หวาดเสียวไงคะ
ใช่ไหมคะ ใช่ครับอ่าก็ต้อง

การทะเลาะกันเนี่ยมันมีแต่แพ้กับแพ้นะครับ
ไม่มีใครเป็นผู้ชนะแล้วยิ่งทำร้ายร่างกายกันอีก
อาจจะบาดเจ็บ อาจจะสูญเสียนะครับ

ใช้กฎหมายใช้ตำรวจมาเป็นผู้ปฏิบัติ

คือกรณีที่ ทะเลาะกันไปแล้วเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าใช้เหตุผลใดก็แล้วแต่
ก็ไม่สามารถจะรุมล้อมกักขังหน่วงเหนียว
ทำร้ายได้ทุกกรณีถูกไหมคะ

ทุกกรณีนะครับเป็นหน้าที่ของตำรวจ
ที่จะบังคับใช้กฎหมายนะครับ
ทางฝ่ายคู่กรณีเนี่ยไม่มีสิทธิ์นะครับ
ที่จะไปทำร้ายกันก็ผิดกฎหมาย
แล้วแล้วถ้าสมมุติพี่แท็กซี่เขาก็ไม่ได้อยากจะทำเองหรอก
แต่พอรู้ตัวว่าแท็กซี่ตามแล้วหนีล่ะ
ก็ต้องแจ้งเข้าไปที่ตำรวจอยู่ดีใช่ไหมคะ?
ใช่ครับต้องแจ้งตำรวจครับผม

ถึงแม้ว่าจะออกในพื้นที่พัทยาไปแล้วเนี่ย
ไปทางไหนก็จะมีตำรวจ
ที่อยู่ในพื้นที่ข้างเคียงต่าง
ก็สามารถที่จะสกัดจับได้หมดเลยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางที่จะที่จะหนีไปได้ครับ
ถ้าเกิดว่าแจ้งให้มันชัดเจนนะครับว่า

ในกรณีนะในกรณีว่าถ้าเราจะอ้างบอก

อาจจะมีความผิดในเรื่องของการ
แจ้งข้อความมาเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานนะครับเพิ่มเติมมาอีกนะครับ
แค่บอกว่ารู้รู้ว่าเป็นแก๊ปแต่พอใจอยากนั่งผิดด้วยเหรอคะ
ก็ถ้าเกิดว่าแจ้งข้อความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานเนี่ยก็มีความผิดนะครับ
แต่ที่ฉันไม่ได้อ้างเป็นญาติไม่ได้อ้างเป็นแฟนไม่ได้อ้างเป็นเพื่อนนะคะ
เรียนบอกแค่ว่าก็ทราบแต่จะไปอะค่ะจะใช้แกรปอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าถ้าผู้โดยสารเนี่ยถ้าผู้โดยสารนี้ยังไม่มีกฎหมายที่ ที่ บรรยัติไว้ให้มีความผิดนะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่แจ้งข้อความอันเป็นเท็จจนน่าจะเกิดความเสียหายกับผู้อื่นนะครับ
แต่ว่าเรื่องของรถการ์ดจะต้องผิดแน่นอนครับ
เอาละค่ะภูมิกับค่ะพอเห็นภาพยังไงก็ขอบคุณท่านนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าไม่แน่ใจว่าจะได้คนขับแกรปคาร์ในคลิปวิดีโอหรือเปล่านะคะ
หรือว่าเราจะได้พี่โจ๊กซึ่งเป็นสายแรกของเราไหม
แต่ว่าเบื้องต้นเราได้โทรศัพท์คุยกับทางพี่ที่ดูแลเรื่องแท็กซี่อยู่เหมือนกันนะคะ
อาจจะไม่ใช่พื้นที่ของพัทยาเดี๋ยวลองฟังอีกเสียงหนึ่งสักครู่ค่ะ
ได้สายคุณแจ๊คแล้วนะคะคุณแจ๊คนี่ก็เป็นนามสมมุติเหมือนกันนะคะ
เป็นคนที่ขับแกรปคาร์ที่อยู่ในคลิปที่ว่านี้นะคะคุณแจ็คสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับครับ ค่ะคุณแจ๊ค
อันนี้ถามตรงไปตรงมานะคุณแจ๊คก็รู้ว่าผิดถูกไหมคะ ครับครับ

ทำไมไปสู่จุดที่ปะทะปะทะกันได้คะ
ก็เหมือนที่ภูมิกับพูดแล้วครับก็คือผมก็ขับมาปกติ
เขาก็เลยกดผมมาเพราะเขาจำรถผมได้ครับ
ผมก็เลี้ยวมาแล้วก็ไปจอดที่เซเว่นแล้วก็เกิดเหตุตามที่ในคลิปนะครับ
เรารู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าโดนขับตามคะ
ก็มีเรื่อยครับเพราะว่าผมก็
พูดตรงว่าผมก็ขับอยู่ในพัทยามาก็นานพอสมควรมันก็มีเหตุอย่างนี้ก็

มดาแต่ว่ามีทักทายกันบ้างนิดหน่อยฮะ
คำว่าทักทายนี่เป็นคำเปรียบเทียบหรือทักทายจริงคะ
ถ้าเปรียบเทียบครับประมาณนั้น อ๋อค่ะค่ะ
เอางี้คุณแจ๊คถามแบบตรงไปตรงมาเลยนะคือ
คุณแจ๊คเนี่ยขับแกรปเนี่ยมานานแล้วในพัทยา
ก็พอประมาณครับปีกว่า

ประมาณปีกว่าปีกว่าเนี่ย
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะ
เคยลงไปคุยกันเคยมีปัญหากันกับพี่แท็กซี่ที่พัทยาเนี่ยกี่ครั้ง
ที่เคยลงไปคุยกันก็มีครั้งเดียวครับ

ตอนนั้นลงไปแค่คุยกัน
พูดคุยกันธรรมดาแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายออก

ครับคุยก็คุยกันมีปากเสียงกันเถียงกันเหมือนคนเถียงกันธรรมดาครับแล้วก็แยกย้ายกัน อ่าเอ๊ะคุณ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบได้เพราะว่าแก๊ปมันจะสามารถขับร่วมกันได้ครับจากกรุงเทพด้วยกรุงเทพมาขับพัทยาได้
ไม่คือฉันถามคนที่อยู่ในวงการแกรปเองคือคือในวงการเองรู้ไหมว่ามันมีจำนวนสักประมาณเท่าไหร่คะ
มันบอกไม่ได้ครับเพราะว่ามันไปมาระหว่างกรุงเทพพัทยาครับ
มาบังคับข้ามเขตได้เราไม่สามารถคำนวณได้ครับ
คุณแจ๊คนอกเหนือจากคุณแจ๊คเนี่ยนะคะมีเพื่อนคนไหนที่เรารู้จักหรือคนรู้จักก็ได้ที่ขับแกรปคาร์
เจอลักษณะแบบนี้ไหมคะคือโดนตามแล้วก็เนี่ยอาจจะลงมาคุยกัน
ก็ไม่มีก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับเพราะส่วนมากช่วงนี้เขาก็ไม่ค่อยตามกันนะครับ อ่า
แล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะคุยกับคุณโจ๊กอีกคนนึงนะที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วก็เคยมีเหมือนกันที่แกร็บ
ใช้คนจำนวนมากไปล้อมแท็กซี่จริงหรือเปล่าเคยรู้เรื่องนี้ไหม
อันนั้นผมไม่รู้ครับเพราะผมกลับของผมก็คือผมไม่มีพวกผมมาคนตัวคนเดียว
เรื่องนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องถามคนที่รู้อะครับ
คือถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก็หลายเดือนแล้วเนี่ยที่ที่เคยปะทะคารมกันเนี่ยนะคะทำไมทำไมยังกล้าขับต่อล่ะ
ไม่กลัวเหรอเพราะว่าเขาต้องจำสีจำยี่ห้อจำทะเบียนรถได้แล้วสิ

ไปรับตัดหน้าอะไรเขาให้คือเหมือนว่าคุยกับลูก
ค้าว่าให้ไปรับตรงนั้นตรงนี้ก็ไปอย่างนี้ครับคือพยายามหลบเลี่ยงไม่เผชิญหน้า
เขาครับ อืม คุณแจ๊ครู้ไหมว่ามีปัญหาแบบนี้หลาย
กรณียังคะระหว่างแกรปกับแท็กซี่เนี่ยค่ะ ผมก็เคยเห็น
แค่ในที่ออกคลิปแค่นั้นแหละครับเพราะส่วนมากก็ไม่ค่อยเห็น
แบบเจอแบบจังทันทีมีแต่ที่เห็นในคลิปที่ออกคลิป
มาถึงจะเห็นนะครับ อ่า คุณแจ๊คอันนี้ถามเผื่อเลยเนอะ
คืออันนี้พูดตรงไปตรงมาคือถามถูกกฎหมายไหมต้อง
ตอกว่าผิดกฎหมายแน่ๆนะคะแล้วคุณแจ็ค พอเกิดเหตุครับ
การณ์แบบนี้แล้วเอาไงต่อคะ ก็ยังตัดสินใจไม่ได้
ครับตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะขับอาจจะเลิกขับอะครับ
เป็นเป็นรายได้หลักหรือเปล่า ก็รายได้หลักครับ อืม คุณ
คุณแจ๊คคนพัทยาด้วยป่ะคะ ไม่ใช่ครับคนสกลนคร
แต่แต่ก็มาทำงานที่พัทยาอย่างนี้นะ อ่า แล้วแล้ว ครับครับ
เราขับอุ้ยดิฉันจะบอกว่าขับผ่านตรงนั้นบ่อยไหมคือ
จริงแล้วพี่แท็กซี่เขาก็ขับทั่วพัทยานะ ต้อง อ่าครับ
เปลี่ยนรถไหม ก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนจะมีตังค์ให้เปลี่ยน
หรือเปล่า เออเออเออเข้าใจค่ะคือก็ถามแทนนะเพราะกลัว
จะแบบนะก็มันยังคุกกลุ่นอยู่อะนะคะวันนี้ตอนที่ไป
โรงพักเนี่ยคือคุยกันจบเคลียร์ไม่มีอะไรต่อกันแล้วไหม
ตอนนี้ก็เคลียร์กันที่ระดับหนึ่งครับก็คือ ไม่ผิดทางอะไรกัน
จะ อาจจะไม่เหมือนเมื่อวานเพราะว่าอารมณ์มันยังคุกรุ่นอยู่ครับ อืมคุณแจ็คแต่ว่าก็โด

ครับ อ่า

คือดิฉันอยู่แท็กซี่นะเออดิฉันอยู่กรุงเทพนะ
ก็จะรู้สึกว่าเออเรารู้พอรู้ว่าปัญหาของแท็กซี่ที่กรุงเทพ

อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะเขาก็ไม่ได้บอก
คือเรียกไปรับตรงไหนก็ได้ไม่ต้องออกไปเรียกที่อื่นประมาณเนี้ย
ก็มันมีแต่มันก็ยังไม่หมดทุกคันครับ

ว่าจริงแล้วปัญหาเรื่องของแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารที่พัทยา
มีมีหนักมากจนเป็นปัญหาหลักไหม?
อันนี้ผมก็ไม่ทราบครับเพราะผมไม่เคยใช้บริการแท็กซี่เหมือนกัน

ปฏิเสธถ้าภรรยาไม่ค่อยจะมีครับส่วนมาก คือ
คือในกรุงเทพมันจะได้ยินปัญหานี้เยอะนะคะ
แต่ว่าที่พัทยาอย่างนี้ไม่ค่อยใช่ไหม
มันไม่แน่นอนครับบางทีก็มีเข้า

เทพก็มีครับ ไปสุวรรณภูมิอย่างเงี้ยไปดอนเมืองเงี้ย อ๋อ
มันก็มีบ้างครับบางที
อืม เอาล่ะสุดท้ายหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เกิดคลิปไปแล้ว
เพราะว่ามันพอคลิปนี้มันแรงมันก็มันก็ทำให้บรรยากาศคุกกลุ่นนะในพัทยา
นี่แหละอาจจะผมต้องเลิกขับอะบางที
แล้วทำไมเราถึงไม่คิดแบบขับแท็กซี่เลยจริง
ขีดสถานะครับยังไม่ได้ทำ อืมอืม

มีสถานะก็ขับไม่ได้ อืมอืม

แต่ก็โดนดำเนินคดีทั้งคู่นะ

ครับครับ ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ไม่รู้จะสรุปยังไงนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามันก็เป็นปัญหาเดิมแหละ
ที่ว่ามันแก้ยากไหมก็แก้ยากเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าการที่จะไปใช้กำลังหรือว่าใช้วาจา
ว่าตัวเองน่ะผิดกฎหมายแต่ก็ยังที่จะขับนะคะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้รักษากฎหมายเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกรมขนส่งนะคะไม่ว่าจะเป็นตำรวจ
ก็แล้วแต่ที่จะบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีก
ส่วนผู้โดยสารนี่แหมไม่รู้จะบังคับกันยังไงนะคะคุณผู้ชม
หมดเวลาของรายการนะคะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ
คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิรออยู่แล้วนะคะสวัสดีค่ะ